ที่ขอนแก่นเนี่ยเกิดเหตุเป็นพายุลูกเห็บเนี่ยพัดถล่มมา
บ้านเรือนชาวบ้านก็ถูกพายุลูกเห็บพัดถล่ม
แล้วดูสิคะที่วัดนี่คือพระธาตุหลวงนะ
ก็พังเสียหายเหมือนกันดูบรรยากาศช่วงที่เกิดพายุลูกเห็บหน่อยค่ะ
โอ้โหเนี่ยคุณผู้ชมลมมันมาแรงมากจริงค่ะ
แล้วก็เป็นพายุแบบนี้เห็นไหมคะ
พระเนรจีวอนปลิวเลยค่ะ
ซึ่งเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่ขอนแก่นค่ะ

อยู่ที่พื้นที่บ้านหันที่ตำบลโนนสะอาดอำเภอชุมแพรนะคะ
แล้วมันมีพายุแบบนี้ตั้งแต่ช่วงบ่ายไปจนถึงเย็นเลย
ฝนก็ตกหนักลูกเห็บเนี่ยนะมันก็ตกใส่ปุ๊แบบนี้เต็มไปหมดเลยค่ะ
ซึ่งทางซุ้มประตูโขงวัดเนี่ยนะคะ
พระธาตุองค์เล็กเป็นร้อยองค์ก็ได้รับความเสียหาย
รวมถึงอุปกรณ์ที่อยู่ด้านบนองค์พระธาตุหลวงชุมแพร
ก็ได้รับความเสียหายแบบนี้ค่ะ
เป็นลมครับ เป็นลมแล้วก็รีบเก็บพรมเก็บของเข้าในวิหารคดครับ ครับแล้วก็จากนั้นก็ลูกเห็บก็สาดลงมาอย่างรุนแรงเลยครับ อ๋อ ครับ ลูกเห็บเราเห็นเป็นลูกเห็บก้อนเป็นก้อนเลยใช่ไหม ใช่ครับมันมาอย่างแบบบอกไม่ถูกยังไม่ได้ตั้งตัวเลยครับ ครับ อะไรส่วน อืม
หนึ่งก็เก็บได้ครับแต่ว่าข้างบนนี่กระจัดกระจายลงไปหมดเลยครับ เนี่ยค่ะเนรก็ตกใจเพราะว่ามาแบบไม่ทันตั้งตัว
เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นบรรยากาศในวัดแล้วใช่ไหมคะ
เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศที่เกิดขึ้นด้านนอกวัดบ้าง
นี่คุณผู้ชมอยู่ข้างนอกวัดสว่างนอกค่ะ
ชาวบ้านเนี่ยเขาก็หยิบมือถือมาถ่ายคลิปมันน่ากลัวนะ
ลมแรงแบบนี้ค่ะดูสิหลังคาสาราที่พักริมทางโอ้โห
ไม่ได้มาตกใส่บ้านเรือนไม่ได้มาล้มทับบ้านเรือน

พอเกิดเหตุเนี่ยทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น
ก็สั่งปพจังหวัดสั่งฝ่ายปกครองเลยให้เข้าไปสำรวจตรวจสอบ
นอกจากองค์พระธาตุหลวงชุมแพที่ได้รับความเสียหายมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย
บ้านเรือนของชาวบ้านค่ะในพื้นที่สองอำเภอเอ่อสองตำบล
ก็คือตำบลโนนหันกับตำบลโนนสะอาดที่อำเภอชุมแพรเนี่ย
ก็ได้รับความเสียหายสามสิบเอ็ดหลังนะคะ
ทีนี้ทางผู้ว่าก็เลยต้องเร่งสั่งการนะคะ
ให้เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือตามขั้นตอนทางราชการ
แล้วก็ออกประกาศแจ้งเตือนประชาชน
ตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาด้วย
เพราะว่านี่ดิฉันเข้าไปดูประกาศกรมอุตุนิยมวิทยา
คือช่วงนี้ลมใต้กับลมตะวันออกเฉียงใต้
มันพัดความชื้นจากทะเลจีนใต้

ดังนั้นภาคที่จะได้รับผลกระทบเนี่ยมีภาคไหนบ้าง
อีสานละหนึ่งตะวันออกสองภาคกลางสาม
ภาคนี้ค่ะจะมีฝนฟ้าขนองมีลมกระโชกแรงบางแห่ง

คุณผู้ชมอย่าไปอยู่ในที่โล่งแจ้ง

ไปอยู่ในป้ายโฆษณาที่มันไม่มั่นคงแข็งแรง อันนี้เราเตือนกันช่วงนี้นะคะสามภาคนี้อาจจะมีพายุลมแรงแบบนี้ค่ะ